คุณธนทรประธานคณะก้าวหน้าก็มีการโพสต์ภาพ
โพสต์ภาพลงในทวิตเตอร์ด้วยลงในไอจีด้วย
เป็นภาพคู่กับคุณพิธาเลย

นี่เขียนว่าค่ำคืนนี้มาให้กำลังใจคุณพิธา
หัวหน้าพักก้าวไกลหนทางยังอีกไกล
ขอให้เข้มแข็งนำพี่น้องประชาชนไทย
สู่อนาคตอันสดใสต่อไป
แสดงว่าไม่ใช่ภาพเก่าเขาเจอกันจริงเมื่อคืน

ลักษณะเป็นภาพในห้องหนังสืออะพี่เบิร์ต
แล้วมีชั้นหนังสือโอ้อยู่เต็มไปหมดเลยนั่นนะคะ
ทีนี้โพสต์นี้นะเอาในทวิตเตอร์ก่อนนะคะ
มีคนเข้าดูเนี่ยโอ้โหเกือบสองล้านอะ
แล้วก็รีทวิตออกไปอีกเป็นแสนนะคะ
มีคนมาให้กำลังใจเพียบเลยคนก็แซวคุณธนทรแหละ

คือแซวให้คุณธนทรร้องเพลงอะนะคะ
แล้วในไอจีไอจีของคุณธนทรก็ลงรูปเดียวกัน

กลุ่มคนก็เข้ามาให้กำลังใจมาแสดงความคิดเห็น
ส่งเป็นแบบรูปหัวใจหัวใจสีส้ม
ถึงคุณพิธาคุณธนทรแล้วก็ยืนยันว่า
จะสนับสนุนพักก้าวไกลต่อไป
อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวใน ไอ จี ในโซเชียลของคุณธนาธรนะคะ

สำหรับผู้ที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลและคุณพิธา

จังหวะที่คุณพิธาเนี่ยทราบข่าวว่า
สารรัฐธรรมนูลมีมติรับคำร้อง
แล้วก็วินิจฉัยปมการถือหุ้นสื่อแล้วก็สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่
ทีนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าคุณพิธาเนี่ย
มีจังหวะที่เดินไปไปทักทายไปกอดไปร่ำลา

คุณผู้ชมมีจังหวะที่คุณพิธาเนี่ย
ได้ไปสวมกอดกับคุณสุชาติตันเจริญ
เห็นว่าเป็นการฝากฝังมาของพี่มดดำครับ
คุณสุชาติตันเจริญนั่งคู่อยู่กับคุณสมพงศ์อมรวิวัฒน์ครับ

นี่คุณพิธาก็เข้าไปยืนคุยกันอยู่พักหนึ่ง
เป็นคลิปที่พี่มดดำคชาพาเนี่ยตัดมาลง
แล้วก็มีเพลงเมื่อสักครู่ได้ฟังกันแล้ว
โพสต์ข้อความว่าพ่อกอดทิมให้แน่นที
แล้วก็ติดแท็กไปถึงคุณทิมพิธาและพรรคก้าวไกลด้วย
หวังว่ามีคนอีกหลายล้านคนที่พวกเราและพวกเขา
จะรอจนกว่าเราจะได้เจอกันใหม่
ก็มีคนมาคอมเมนต์กันเยอะเลยครับ
นี่ครับเป็นโมเมนต์อีกหนึ่งโมเมนต์ที่คนจับตามองเมื่อวานนี้ในสภานะครับ